คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวเหลือเชื่อกันหน่อยที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
โจรขโมยรูปปั้นทวดทุ่งคา
ถ้าอายุเกือบร้อยปีนะขโมยหายไปจากศาล
แต่ชาวบ้านบนบานสารกล่าวใครเอาไป
ขอให้มันเจอเพศภัยอันตรายต่างคืนเดียวเท่านั้นแหละ

ไม่รู้ว่าคืนนั้นเจอดีอะไรบ้าง
นี่นะฮะท่านสมาชิกอบตท่าสาลานะฮะคุณจรัสแก้วมีศรีนะฮะ
คุณลุงจรัสเปิดเผยเรื่องราวสุดเหลือเชื่อนี้บอกว่า
ชาวบ้านมากราบไหว้แก้บนทวดทุ่งคาฮะ
พบว่ารูปปั้นของทวดที่อยู่ตรงนี้ในสาราหายไป
ก็เลยแจ้งตำรวจสพท่าสาราให้ไปตรวจสอบบริเวณสาราทั่วทุ่งคา
หมู่สองอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจบอกแบบนี้เดี๋ยวพวกผมจะตามหาให้ครับ
จะต้องจับโจรให้ได้โดยเร็ววันนะฮะ
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปนะ
ก็ยังว่างเปล่านะรูปปั้นทั่วทุ่งคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อายุนับร้อยปี
ซึ่งปั้นด้วยดินเหนียวจอมปลวกขนาดสูงเก้านิ้ว
หายไปจากตรงศาลจริงนะครับ
คนร้ายยังลื้อข้าวลื้อของเครื่องเส้นไหว้

ทีนี้ชาวบ้านยกมือท่วมหัว
จากขอร้องตำรวจให้ตามจับให้ได้เอาทั่วทุ่งคามาคืนให้ได้
ชาวบ้านบนบานเลยบอกว่าถ้าใครเอาไปนะ
ขอให้มันเจอเพศเจอภัยอะไรต่างนานานะฮะ
และอยากให้ทั่วทุ่งคาแสดงปฏิหารกลับมาอยู่ที่ศาลโดยเร็ว
ปรากฏว่าในวันเดียวกันล่ะคุณ
พบว่าคนร้ายเป็นชายนำรูปปั้นทั่วทุ่งคาในสภาพสมบูรณ์

ก่อนหน้านั้นเอาไปขายให้เพื่อนที่แผงพระในตลาดท่าสาราราคา สามร้อย บาท

ตำรวจไปตามเลยฮะนำรูปปั้นทั่วทุ่งคา กลับมาได้นะครับ
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนร้ายเลยนะฮะ
ก็ชาวบ้านในหมู่ตรงนะเรา
เส้นเกณฑ์อะไรกี่อย่างกี่อย่าง พอแต่แต่ถึง
ตั้งแต่เช้ามันบุญ บุญว่าเป็นเรื่อยปบทวดในวันนี้
ถึงก็เลยได้พบตามที่ว่าบนแกไว้
กับผมก็เตือนล้านเปอร์เซ็นต์นะว่าตรวจนี่

นำรูปปั้นทั่วทุ่งคามาประดิษฐานที่ศาลตรงนี้เช่นเดิมนะครับ
ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

เพราะสุดท้ายไปเจอรูปปั้นทวดอยู่ที่แผงพระ

เจ้าของแผงพระบอกโอ้เอามาคืนให้กับตำรวจดีกว่า